พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับขนมชนิดหนึ่งที่หลายคนรู้จักคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว
แต่คุณอาจจะไม่รู้ว่าขนมชนิดนี้เขามีที่มาที่ไปเพราะมันคือขนมของคนรักกัน

คอควายรอเรือกอไก่ครกหนมครก
ขนมคอรอกอใช่ไหม

ถูกต้องเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง

เพราะว่ามันเป็นตำนานความรักค่ะ
เรื่องนี้เป็นตำนานความรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง

ความรักของทั้งคู่ถูกพ่อแม่ของฝ่ายหญิงกิดกัน
และบังคับให้แป้งแต่งงานกับชายอื่น
ในวันแต่งงานพ่อของแป้งก็เลยขุดหลุมขนาดใหญ่
เพื่อจะป้องกันไม่ให้กะทิเข้ามาขัดขวางงานแต่งงานของแป้ง
หลุมขนาดใหญ่ไว้หวังว่าจะให้กะทิตกลงไป
พอแป้งรู้ก็รีบจะวิ่งมาบอกกะทิเลย
แต่เธอกลับพลัดตกลงไปในหลุมที่พ่อขุดเอาไว้เอง
พอกะทิเห็นดังนั้นรีบกระโดดลงไปในหลุมเลยไปช่วยเธอ
แต่ว่าลูกสมุนของพ่อเนี่ยเขาเห็นว่ากะทิตกลงไป
ก็คิดว่ากะทิตกลงไปคนเดียว
ก็รีบเอาโกยดินกลบฝังลงไปในหลุมทันทีเลย
โดยที่ไม่รู้เลยว่าแป้งเนี่ยอยู่ในหลุมนั้นด้วย
จนกระทั่งผู้เป็นพ่อเนี่ยเขาก็ให้ลูกสมุนมาโกยดินขึ้นมา
แงะขึ้นมาแล้วก็พบว่าลูกสาวของตัวเองกับชายคนรัก
แป้งกับกะทิเนี่ยนะนอนกอดกันด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสุข
ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านก็เลยศรัทธาความรักของทั้งสองคนมาก
ก็เลยทำขนมชนิดหนึ่งขึ้นมาส่วนประกอบก็จะมีแป้งและกะทิ
แล้วใส่ลงไปในหลุมพอสุกก็จะนำมาประกบคู่กัน
สังเกตไหมว่าขนมครกเนี่ยต้องขายเป็นคู่
เพราะเป็นสัญลักษณ์ว่าเราจะอยู่คู่กันร่วมกันตลอดไป อ๋อ

แบบนี้นี่เองไม่น่าล่ะแป้งลักทิมาก
แป้งรักทีมากทีรักแป้งมากขอนมคกเจ็ดคู่
เจ็ดคู่ เอาเลขดีนะนอกจากนี้เอา
เขาบอกว่าตำนานขนมครกนะเป็นขนมแห่งความรักเนี่ย
อย่างที่น้องใบตองเล่ามา
ชาวบ้านเนี่ยในเขตตำบลบางพรมจังหวัดสมุทรสงคราม
ก็ยังมีการจัดประเพณีทำบุญตักบาทขนมครก

เขาเชื่อกันว่าขนมครกหรือว่าขนมคอควายรอเรือก่อไก่
คอรกที่ย่อมาจากว่าขนมคนรักกันเนี่ย
เป็นขนมที่หอมหวานปรุงจากแป้งและกะทิ

พอสุกได้ที่ก็แคะแคะแคะออกมาจากหลุม
แล้วนำมาวางคว่ำซ้อนเอาไว้
จนเป็นสัญลักษณ์ในการครองคู่ก็ต้องมาประกบคู่กัน
ส่วนคนที่ไม่มีคู่ก็จะทำให้พบเนื้อคู่

ใครที่ยังโสดรีบไปกินขนมครกเลยนะครับ
ขนมครกมันมีสองฝาอย่างที่บอกกัน
ความรักมันก็เลยหวานมันละมุนนุ่มลิ้น
ที่สำคัญอย่ากินตอนร้อนเพราะลิ้นจะพองครับ

นอกจากลิ้นแล้วเพดานก็พองนะคะ
เพดานปากดิฉันเคย

บางคนก็ถามคุณชนะมาคุณชนะชอบทานนมครกหรือเปล่า

อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะ
เอาจริงก็ไม่ค่อยได้รู้เหมือนกันนะว่ามันมีตำนานเหมือนกัน
สำหรับเรื่องราวของขนมครกหรือว่าขนมคอรกอ
ต่อไปเวลาเราจะไปเจอขนมครกขายเราต้องเดินไปบอกพ่อค้าว่า
เอาขนมคอรอกอกล่องหนึ่ง
อ๋อคอรกอกล่องหนึ่งหรือว่าขนมคนรักกัน
รู้จักเปล่าพ่อค้าบอกไม่รู้จักก็ไปซื้อที่อื่น
พ่อค้าเขาอาจจะงงนิดนึงแล้วทำไมไม่เรียกขนมครก

แล้วก็เสริมความมันสนุกกับพวกเราแบบนี้นะฮะ
ของกินหมดหรือยัง โอ้โหอิ่มจะแย่ ยังไม่หมด กลับ